ประเด็นของพี่ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองนะครับ
แล้วก็อีกประเด็นนะครับที่มีการพูดคุยกัน
ตัวเลขไม่เท่ากันเกิดความผิดพลาดอย่างไร
รวมถึงบางเรื่องเช่นการเรียกนักเตะเข้ามาติดทีมชาติ
บางคนยังใหม่ไปหรือเปล่านะครับมาใช้ในเกมทางการเลย
ซิโก้มีคำตอบมาฝากกันครับ

คือผมเห็นอยู่แล้วว่าหน้ามันก็มีตัวเลือก
คือมันก็ดีอยู่แล้วแต่มันอาจจะน้อยไปหรือเปล่า

แล้วหน้าตัวใหม่เนี่ยอย่างซีโรธเนี่ย

เนี่ยพี่โก้ไม่รู้หรอกว่าอดีศักดิ์ไกรสอนเนี่ยเขาจะถอนตัว

เพราะว่าเราก็คิดว่าในยี่สิบสามคนเนี่ยนะ
เราก็คิดว่าเราคัดเลือก นักเตะที่พร้อมที่สุด ครับ
อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในสายตาของแฟนบอลนะ
แต่สำหรับทีมงานสตาร์ฟโค้ดก็ได้เลือกกันกองที่สุดแล้ว
นะครับแต่พอก๊อฟถอนตัวไปเพราะว่าเจ็บลิกาเมนต์

นะครับก็ต้องก็ต้องรักษาตัว
ฉะนั้นพอรักษาตัวเราก็มามองว่าเอ๊ะพอก๊อฟออกไปจริงๆเรา standby สีโรจน์ไว้อยู่แล้ว

เพราะเกมรับตอนนี้เนี่ยมันมีเซนเตอร์สี่คนรวมทั้งธนบูรณ์ด้วย อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเราเอาเซ็นเตอร์มาอีกคนนึง

ฉะนั้นมันก็ควบคู่กัน ยี่สิบสาม คนก็คือผู้เล่น
ก็คือตำแหน่งละสองคนอยู่แล้ว
แล้วผู้รักษาประตูสามคน ฉะนั้นเหตุผลก็คือ

แต่พี่โก้คิดว่าเหมือนกับว่าเป็นโอกาส
ถ้ามีความตั้งใจจริงก็สามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ได้
เด็กๆหลายคนอาจจะมองว่าศิโรจน์เป็นไอดอลว่า

ทุ่มเทนะทีมชาติเขาก็มองอยู่นะ

เงิน สามสิบ ล้านลงตัวไหมครับ

แต่เพียงแต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง

ก็คือตัวเลขที่จ่ายแต่ละคนไปผิดพลาดทางเทคนิค
เพราะว่าเรามีสองชุดก็คือชุดบอล

คนปรากฏว่า ชุดบอลโลกเนี่ยรับทั้งหมดเลย สามสิบห้า

คิวในการเดินทางหลังจากนี้การเตรียมตัวของทีมชาติไทย นะครับ ครับ

ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับ
แล้วก็ตอนเย็นนะครับสามทุ่มครึ่ง บินไปกาตาร์
ก็คือเรามีเวลาอยู่ที่กาต้าสามวันอุ่นเครื่องกับกาต้า
แล้วก็ซ้อมอยู่ที่กาต้าวันที่ยี่สิบเก้าเดินทางเข้าซาอุดีอาราเบีย
คือเราต้องการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุด ครับ
เพื่อต้องการให้บอกว่าวันนี้เราพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เราก็ต้องมั่นใจสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอล
สร้างความมั่นใจให้กับ ทีมงานสตาฟโค้ช
ทุกคนจะได้มีความมั่นใจว่าวันนี้เราเตรียมเตรียมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ครับ
นะครับ มีอะไร อ้าว นี่นี่ search รูปรอเลย สไลด์ผิดไม่ได้เลยชีวิตเปลี่ยน ให้ผมดูได้ ไหน
นี้ รูปนี้อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูด้วยรูปนี้ อะซูมมา นี่มันเป็นประเด็นอย่างนี้ เรื่องอะไร ทำไมอะ อ๋อ เร็วๆนี้
พี่เจอ่านออกไหมหน้าจอ อ้าวพี่ก้องมาสมัครงานทำไมครับ
เร็วๆนี้ ไทยรัฐทีวี พี่มาทำไมคะ เร็วๆ นี้ไทยรัฐ ทีวี อืมทำไมอะ
และนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
กับเรียลลิตี้ของนักเตะฮีโร่ทีมชาติไทย
ทั้งในและนอกสนาม ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณเพียง ค่ะ
พร้อมมุมมองของโค้ชฟุตบอลขวัญใจมหาชนคนไทย
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ฟุตบอลเนี่ยเล่นเป็นทีม ถ้าเราจะชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน
ร่วมแชร์เรื่องราวไปกับพิธีกรหัวใจลูกหนังตัวจริง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
ผู้ชมครับนี่คือรายการนะครับ ฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะฮะ